สองจังหวัดสืบสานประเพณีค่ะในพิธีบวงสวงร่วมกันปลูกป่านะคะ
โดยนายธนกฤษชันทะจำรัฐศิลป์ในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
เป็นประธานในพิธีบวงสวงเทพไทยเทวารักษ์รักษาป่าไม้และสายน้ำกวงแม่ลาว
ครั้งที่ยี่สิบประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยจัดขึ้นที่บริเวณพระเจ้าศรีสองเมือง
ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางยอดดอยนางแก้วเขตติดต่ออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
และอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย เริ่มจากพิธีสงฆ์และพิธีบวงสรวง
จากนั้นได้ทำการปล่อยไก่ป่าคืนสู่ธรรมชาติ ต่อด้วยการผูกผ้าเหลืองเพื่อเป็นการอนุรักษ์ต้นไม้
หลังเสร็จสิ้นพิธีชาวบ้านทั้งสองจังหวัดร่วมกันรับประทานอาหาร
โดยอาหารที่นำมาเป็นอาหารห่อใส่ใบตองนำมากองรวมกันเพื่อแบ่งกันกิน
ถือเป็นการสร้างความอบอุ่นระหว่างสองจังหวัดทั้งเชียงใหม่และเชียงราย
และถือเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน